มาดูกันต่อนะคะกับดราม่าในโลกโซเชียลนะคะ
ก็นี่ก็เป็นข่าวคึกโครมเหมือนกันค่ะ
ก็โพสต์ภาพอย่างที่เห็นเป็นลูกสาวเนี่ยค่ะน้องวีจี
แต่ภาพมันแบบโชว์นิ้วกลางโดดเด่นออกมาเนี่ยคุณผู้ชม

หรือใครไม่รู้ อุ้ยมือลั่นนะคะ เกรียนเก่งกระจอกเสือกทำตัวเป็นอันนี้อันนี้อ่านตาม เผือกทำตัวเป็นกูรู
เสี่ยวถ้าใครอยากเดี่ยวนัดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าพาดพิงถึงใคร
แต่ว่ากระแสในโลกโซเชียลก็มาคอมเมนต์มากมายบอกว่าให้ใจเย็น
บางคนก็บอกว่าอันนี้ ทำไมต้องใช้รูปลูกมาเป็นเครื่องมือในการด่าคนอื่น
บริสุทธิ์ของลูกเนี่ยแรกคลอด

เอามาสื่อสารอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
ซึ่งก็แล้วแต่ความคิดเห็นกันไป
แต่ว่าวันนี้ค่ะพี่หนุ่มสอนรามเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากรายการพี่แจ๊กกะรีนไป

คงไม่ถามถ่ายเรื่องนี้แหละค่ะ

นะคะแล้วก็ถามไทยว่า คือเอาจริงๆตอนนี้ก็ไม่รู้
มือนกันนะว่าคุณติ๊กเนี่ยเขาทะเลาะกับใครอีก ใช่เพราะ
ไปถามพี่หนุ่มก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ภรรยามีปัญหากับใครหรือเปล่า

แต่ว่าชาวเน็ตเห็นแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกขำด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณติ๊กเองก็มีหลายประเด็นในเรื่องดราม่าเหมือนกันนะคะ